ตำรวจอวดเบ่งหรือเปล่าต้องวงเล็บไว้แบบนี้นะ
เพราะมันเป็นคลิปออกมาเพราะว่าชาวบ้านในจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหัวเกลียนใส่เสื้อกล้าม
ปืนเหน็บไว้ที่เอวแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
มาถามคนในกลุ่มบอกใครชื่อแม็กซ์

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
มีเรื่องอะไรกับลูกน้องกูในสวนห้าสามเนี่ย บ้าน อยู่ไหนเนี่ย มาผม ก็ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเมื่อคืนอะ เขาเอาผู้หมวดมาอ้าง ไม่ต้องไปพูดไป เออว่าเดี๋ยวจะโกงฟ้องผู้หมวดผู้หมวดอะไรไม่รู้ เอาไปเอาปืนมา เออ
ราดยิงสมควรเขาขู่ไหมล่ะ น้อง
นั่นแหละเป็นตำรวจผมไม่สั่งมาแล้ว โอ้ยลูกหู

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ
ในวงตรงนี้นะตามคลิปนี้นะฮะ
คือมีผู้ชายหัวเกลียนคนหนึ่ง
อายุประมาณสัก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีคุณ
เสื้อกล้ามสีดำกางเกงยีน
และที่สำคัญพกปืนเหน็บเอวเอาไว้นะฮะ

แล้วก็ชายเสื้อฟ้าหันไปตอบทันที

แล้วชายเสื้อกล้ามดำถามกลับว่า
มีเรื่องอะไรกับลูกน้องกูนะฮะ
ซึ่งอีกฝ่ายก็อธิบายอย่างสุภาพนะ
แต่ว่าชายเสื้อกล้ามหัวเกลียนก็มีอารมณ์ไม่พอใจนะครับ

ระบุแบบนี้บอกว่ามาเคลียร์ให้ลูกน้อง

เพราะลูกพี่ตัวจริงก็โทรมาขอโทษกับทางร้านค้าแล้ว
แต่คนนี้ทำมาอวดเบ่งพกปืนมาโชว์แบบนี้

และเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
กลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการตรวจสอบกัน

ตำบลทัพช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ไม่พบกับผู้ชายเสื้อฟ้าในคลิปก็คือนายแม็กซ์

หรือว่านายนัทพงศ์อายุสามสิบสามปี
ชายอีกคนในคลิปเหมือนกันเป็นคนที่ถอดเสื้อนะครับ

ไปมีปัญหากับคนงานสวนท้ายหมู่บ้าน
เพราะไปทำกระจกแตก
คู่กรณีก็คือคนงานสวนโทรไปฟ้องนายจ้าง

ขณะที่นั่งดื่มกินกันอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ในเชิงว่ามาเคลียร์แทนคู่กรณีมาเคลียร์แทนลูกน้อง
ท่าทางไม่น่าไว้ใจอวดเบ่งสารพัดเลย

เวลาคุยนะคุณโอ้โหเอามือจับปืนตรงเอวไว้ตลอด
ใช้เป็นการขู่คุณผู้ชมฟังเสียงในเอ็มนะครับ
เหมือนเขามาเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นเหรอ ไม่ใช่ตัวเขาเองที่มีปัญหา ใช่ครับ

อันนี้เราคิดว่าสมควรไหมพกปืนมาแบบนี้
ความคิดผมว่าก็ไม่สมควรหรอกครับไม่สมควรที่จะพกปืนมา
ถ้าจะมาเคลียร์ก็ต้องมา มากันดีมาคุยกันดี
แต่อันนี้เขาพกปืนมาแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามมา ตัวหนึ่ง

ใช่ครับเขาเป็นตำรวจ
เขาบอกใช่ครับเขาเป็นตำรวจนะฮะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ต้องตรวจสอบไปยังโรงพักฮะ
สพสอยดาวโรงพักท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ได้รับคำตอบว่าชายเสื้อกล้ามดำเป็นตำรวจจริงคุณ

ร้อยตำรวจตรีทวีปเป็นรองสาววัดสืบสวนเพิ่งได้รับตำแหน่งครับ
แล้วก็ตัวเจ้าตัวชี้แจงบอกว่าได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยไปตรวจสอบและด้วยความรีบก็เลยแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ใส่แค่เสื้อกล้ามดำไปจนทำให้ชาวบ้านเห็นปืนที่พกอยู่
ยืนยันเป็นแค่การพูดคุยห้ามปรามคู่กรณีของผู้แจ้ง
ไม่ใช่การข่มขู่นะฮะไม่ได้มาข่มขู่ตรงนี้เลย
แต่หากชาวบ้านติดใจเนี่ยก็อยากจะขอโทษชาวบ้านนะครับ
มันก็พกไปเวลาทำงานผมก็พกแบบนี้ฮะส่วนมากผมจะใส่เสื้อคุม
แต่นี่ผมรีบขับรถไปเห็นว่าเขาเร่งเร่งผมไป
ผมก็เลยอ่ารีบไป กลัวจะเกิดเหตุอย่างอื่นครับ ครับ
ทีนี้เขาติดใจตรงที่ว่าพกพาอาวุธปืนไปอะไรอย่างนี้ฮะ

ครับ ครับครับผมก็ยืนยันว่าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ผมไปปฏิบัติหน้าที่ครับ อยากจะฝากอะไรถึงเจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของบ้านบ้างไหมฮะ

ครับครับคืออย่างนี้ผมขอกลับ ขอโทษด้วย
คือผมไม่นึกว่ามันจะเหตุเกิดอย่างนี้

ผมไม่ได้ไปเบ่งไม่ได้ไปเคลียร์อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ
แค่ไปถามนะครับ
ก็มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบแล้ว
เขาบอกแบบนี้แล้วก็พร้อมจะให้การตรวจสอบนะฮะ
ได้รับการตรวจสอบหากสังคมต้องการความกระจ่างชัดนะครับ